จำแก๊งน้ำไม่อาบได้ไหมเป็นแก๊งมอเตอร์ไซค์ที่แบบเป็นสายทำบุญ
ล่าสุดไปบิดไปซิ่งกันสนั่นที่เพชรบูรณ์
แล้วก็ออกมาประกาศว่าไปไหนใครๆก็รักแก๊งน้ำไม่อาบ
เหมือนเขาว่าเขาจะมีจัดทริปไปทำบุญไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
เหมือนเพิ่งจะเป็นข่าวไปเมื่อปีที่แล้วอุ้ยนี่ผ่านไปเร็วเหมือนกันนะ
เร็วเหมือนกันแล้วล่าสุดมีดราม่าเยอะมาก
แต่ทางแก๊งน้ำไม่อาบเนี่ยเขาบอกว่าไปไหนใครก็รัก
เพราะว่าผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าเขาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ
คือการที่เขายกขบวนยกขยงกันไปเนี่ยไปช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ
ทำให้คนนั้นก็ได้รู้จักเพชรบูรณ์มากขึ้น
แต่อีกมุมหนึ่งคือคุณมากันเยอะแบบนี้มันจะไม่เสี่ยงอันตรายเหรอ
เดี๋ยวไปเฉียวชนกันล้มบาดเจ็บหรือเปล่าหรือชาวบ้านเดือดร้อนหรือเปล่า
เสียงดังหรือเปล่า ใช่ค่ะแล้วไปทีคือไปสองหมื่นคันเลยนะคะ
คุณผู้ชมจักรยานยนต์รวมตัวกัน สองหมื่น คันของแก๊งทริปน้ำไม่อาบ
เขาก็ขี่กันจากกรุงเทพไปค่ะเพื่อที่จะไปพื้นที่อำเภอศรีเทพภูทับเบิก
อำเภอหล่มเก่าเพชรบูรณ์เพื่อจัดกิจกรรมทริปน้ำไม่อาบ สองพันยี่สิบสาม ในพื้นที่
บอกว่าเดี๋ยวนำรายได้ไปทำบุญกฐินและก็มอบทุนการศึกษาให้กับเด็กด้อยโอกาสนะคะ
ทีนี้มันก็มี เฟซบุ๊ก ของแก๊งนี่แหละค่ะโดยแกนนำทริปน้ำไม่อาบ
เขาบอกว่าปีนี้เนี่ยเป็นระเบียบใหม่มากยิ่งขึ้นคือจัดการในการทำบุญในการแก๊งที่สิง
มอเตอร์ไซค์สองหมื่นคันเนี่ยเขาบอกว่าปีนี้เป็นปีที่มีการจัดระบบระเบียบมากยิ่งขึ้น
มากกว่าปีที่ผ่านมาโดยที่เขาเองก็บอกว่า
รถแต่ละคันที่จะร่วมขบวนในทริปทำบุญครั้งนี้จะต้องมีเอกสารถูกต้อง
ต้องไม่เบิ้ลไม่แข่งรถไม่ยกล้อมอเตอร์ไซค์
อันนี้คือเขาบอกเลยนะคะว่าทีมเขาเนี่ยจะต้องมีระบบระเบียบมากยิ่งขึ้น
แต่ทีนี้คุณผู้ชมคะพอแว้นออกไปได้ไม่นานจากกรุงเทพมหานครปรากฏว่า
มีรายงานอุบัติเหตุค่ะจากกลุ่มนักบิดแก๊งนี้เกิดอุบัติเหตุ
นี่คือสภาพอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบริเวณหนองไลนะคะบ้านหนองไล
ตำบลนาเฉลียงอำเภอหนองไผ่เพชรบูรณ์มีคนเจ็บสองรายด้วยกัน
ส่วนต้นสายปลายเหตุที่เกิดอุบัติเหตุจากนักบิดแก๊งนี้
เนื่องจากว่ารถยนต์เนี่ยมันมีรถยนต์คันหนึ่งเขากำลังจะเลี้ยวยูเทิร์นในระยะประชันชิด
ก่อนที่มอเตอร์ไซค์ที่ซิ่งมาด้วยความเร็วเนี่ยหลบไม่ทันพุ่งชนท้ายอย่างจัง
มีคนเจ็บสองรายด้วยกันนะคะ แต่ความเคลื่อนไหวของแก๊งนักบิดแก๊งนี้ยังไม่หยุดค่ะ
คุณผู้ชมรถชนไม่พอในพื้นที่อำเภอหนองไผ่
ล่าสุดนะคะทางเพจแกนนำทริปได้มีเคลื่อนไหวอีกแล้วออกมาเคลื่อนไหวอีก
เขาบอกว่าหลังจากที่โดนโจมตีว่าแก๊งน้ำไม่อาบหรือว่าทริปน้ำไม่อาบของเขาเนี่ย
ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนขี่มอเตอร์ไซค์เป็นกลุ่มเต็มถนน
มีการเบิ้ลรถเสียงดังบางกลุ่มฝ่าไฟแดง
รถส่วนใหญ่ไม่ติดป้ายทะเบียนอุปกรณ์ส่วนควบไม่ครบ

โดยเขาโต้กลับชาวเน็ตว่า รถเขาไม่ได้ติดทุกวันนะ
เสียงก็ไม่ได้ดังทุกคืนมอเตอร์ไซค์ที่เร่งเสียงดังก็ไม่ได้ดังทุกคืน
และที่สำคัญการเที่ยวของเขายังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกด้วยนะคะ
เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวสู่จังหวัดเพชรบูรณ์หนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียว
และที่สำคัญเขาบอกว่าพ่อค้าแม่ค้าคนในพื้นที่
ชอบการซิ่งมอเตอร์ไซค์ของเขาในแก๊งน้ำไม่อาบนี้ด้วยนะคะ
ขณะเดียวกันเนี่ยทางแกนนำของแก๊งน้ำไม่อาบยังบอกอีกด้วยว่า
ผมจะทำบ่อยปีละหลายครั้งก็เกรงใจประชาชน
ผมรู้ว่ามันวุ่นวายแต่ก็อยากให้เปิดใจยอมรับสิ่งใหม่บ้าง
คุณอยู่เพชรบูรณ์คุณช่วยอะไรในจังหวัดของคุณได้บ้าง
ถ้าไม่ช่วยอะไรก็ช่วยอยู่เฉย

ขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะมันมีคลิปโผล่ทางโซเชียลค่ะ
มีผู้ชายยืนอยู่เกาะกลางถนนคล้ายกับเป็นการรายงานข่าว
เสื้อสีแดงพร้อมกับรายงานข่าวว่า
แก๊งน้ำไม่อาบทริปนี้ปีนี้รับรองว่า

ไม่มีคนแข่งบนรถแข่งรถบนถนนหลวงสักคัน
และเขาก็บอกด้วยว่าบนถนนเนี่ยไม่มีการแข่งมอเตอร์ไซค์
มีแต่มดมีแต่แมลงสาปที่อยู่บนถนนค่ะ
วันนี้มาทริปใหญ่นะครับเป็นว่านะวันนี้มาทริปใหญ่นะครับ ที่จังหวัดไหนไม่บอกนะจะบอกว่าพ่อ
ไม่ดังนะครับไม่มีการแข่งบนสนาม ที่ได้ยินเสียงท่อก็คือท่อเดิมๆคือบนแมลงสาบนะครับ ไม่มีบนแข่งบนถนน
ที่เห็นเห็นอยู่คือมดแมลงสาบอย่าไปใส่ใจมัน
ไม่มีคนแข่งรถท่อมอเตอร์ไซค์ไม่ดัง
ไม่มีการแข่งมอเตอร์ไซค์บนถนนหลวงสักคันนะครับผม
อันนี้ยืนยันเลยนะคะที่เห็นอยู่คือมดแมลงสาป
ทีนี้คุณผู้ชมรู้ไหมคะนอกจากท่อเสียงดังไหมคุณผู้ชมลองฟังแล้วตัดสินดูเองแล้วกัน
ทีนี้ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมปรากฏว่ามันมีบางช่วงบางตอนระหว่างการเดินทางไป
มอเตอร์ไซค์ที่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ตำรวจจราจรที่อยู่ระหว่างทางเขาก็มีการเรียกให้หยุดเพื่อที่จะตรวจนะคะ
แต่สุดท้ายปรากฏว่าหนึ่งในแก๊งไม่อาบเนี่ยเขาขับหนีซิ่งหนีตำรวจจนต้องขับไล่ล่าแบบนี้ค่ะ
และตำรวจก็ต้องมีการชักอาวุธปืนออกมาเพื่อขอให้หยุดเพื่อตรวจค้นต่อไปอะนะคะ
นี่คือภาพที่เกิดขึ้นระหว่างกิจกรรมทริปน้ำไม่อาบของแก๊งน้ำไม่อาบที่กำลังจะทำบุญที่จังหวัดเพชรบูรณ์
ส่วนกิจกรรมในทริปนี้เห็นบอกว่าวันนี้นะคะ ยี่สิบหก พฤศจิกายนเขามีกำหนดการที่จะเดินทางไปทำบุญกฐิน ที่วัดม่วงเย็นในอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์
แล้วก็ค่อยจะเดินทางกลับ สองหมื่น คันได้มอเตอร์ไซค์เยอะมาก
ทริปน้ำไม่อาบด้วยเจตนาที่อยากจะไปทำบุญกระตุ้นเศรษฐกิจใช่ไหมฮะ
แต่ว่าวิธีการนั้นก็อาจจะมีการตั้งคำถามจากชาวบ้าน